ดูอีกหนึ่งเรื่องร้อนคือเรื่องราวช่องส่องผีกับคุณบ๊วยเชษฐวุฒินะคะ
ก็ร้อนกันมาต่อเนื่อง
ล่าสุดเนี่ยคุณบ๊วยก็แถลงข่าวไปเมื่อวันศุกร์นะคะ
จากตอนแรกว่าจะแถลงวันจันทร์นะรอไม่ได้แล้ววันศุกร์ต้องแถลงเรื่องนี้
แล้วก็ออกมาบอกว่าโอเค จบปมดราม่ากับเพจแหม่มโพดำนะ
แล้วก็ขอโทษขอโพยทุกสิ่งทุกอย่างเอาเอกสารขนมาแบบนี้ค่ะ
เขาก็เอาขนมาโชว์ต่อหน้าสื่อเพื่อโต้ข้อคอรหาในเรื่องของปมการรับบริจาคเนี่ยนะคะ
โดยที่วันนั้นเนี่ยมีคุณเจมส์กับคุณบ๊วยไปสองคน

ไปทำบุญที่ภาคเหนือนะคะส่วนทางเพจแหม่มโพดำเองก็มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ
คือออกมาโพสต์ขอโทษรายการช่องส่องผีที่ได้กล่าวหาเรื่องเงินบริจาค
แล้วก็บอกด้วยว่าทำดีมากที่เปิดเผยทางเพจก็ขอโทษช่องส่องผีที่ไปกล่าวหาว่าเรื่องของการบริจาคเป็นการลวงโลกนะคะ
แต่คุณบ๊วยเองก็ เขาก็บอกได้รับผลกระทบแหละแต่ว่าสั้นง่ายจบเรื่องนี้ โอเค
แต่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามไปยังคุณบ๊วยนะคะเจ้าตัวเขาบอกว่า ตอนนี้ผมเดินทางไปแก้บนหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่แก้บนด้วยพวงมาลัยมะลิพันพวง
แต่ถามว่าแล้วเรื่องอะไรคุณบ๊วยบอกไม่บอกแล้วกันว่าแก้บนเรื่องอะไรนะคะก็ผ่านไปขอให้วิกฤตครั้งนี้มันผ่านพ้นไป
ส่วนแหม่มโพดำเองก็ไม่ติดใจอะไรแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยแก้ข่าวเรื่องนี้ให้ฟังเสียงคุณบ๊วยกันหน่อยค่ะ

ส่วนตัวพี่บ๊วยไม่ติดใจเขาแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะครับ อืม
จากนี้เรื่องนี้ก็จะไม่มีการแถลงข่าวอะไรแล้วเพราะถือว่าพูดไปหมดแล้วพร้อมบอกว่าตอนนี้
ทางวัดที่เคยปฏิเสธรับเงินบริจาคตอนนี้เข้าใจกันแล้วก็ยอมรับเงินบริจาคด้วยดีค่ะ
ที่เราร่วมกันถวายนะครับ ยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้าพระอุโบสถนะครับ พระประธานเนี่ยนะ
ครับ ก็ ท่านเจ้าคุณ นะครับตกลงว่าจะออกใบอนุโมทนาบัตรให้เราได้แล้ว
เป็นชื่อเชษฐวุฒิวัชรคุณและครอบครัวช่องส่องผี
นะครับ ก็เป็นอันว่าผมไม่ต้องโอนให้กับทุกคนแล้วนะครับ ไม่โอนคืนแล้วนะครับ
ก็น่าจะมาจากกระแสสังคมที่ลดทอนลงไป
เงินก็เป็นเงินบริจาคจากญาติโยมจากคนศรัทธา

ส่วนทางบ้านของอาจารย์เรนนี่ในหมู่บ้านย่านรังศิษย์คลอง๓เนี่ยทีมข่าวก็ไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะพบว่าปิดเงียบนี่คุณจักรีนใช่ไหมไปยืนหน้าบ้านเลยอะไปยืนดูอยู่นานอะก็มีถุงดำ๖ถุงวางไว้หน้าบ้านมีหลอดไฟเปิดไว้ฝั่งนึงนะคะพยายามโทรหาแต่ก็ไม่รับสายสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงแถวนั้
แต่ส่วนใหญ่นี่นะก็จะเห็นว่ามีลูกศิษย์ลูกหามาติดต่อดูดวงตลอด แต่พักนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ ยังไงก็ ครับ ใช่ ประเด็นที่หลายคนยังคาใจก็คือเรื่องของการที่เคยพูดไว้เรื่องของตายแล้วฟื้นอะไรแบบนี้ นะครับเอาก็อยากให้ออกมาชี้แจงแล้วกัน นะครับ อ๋ออืม ชี้แจง อะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปแต่ว่าตอน